เรื่องคดีของการครอบครองรถยนต์หรูของสมเด็จช่วง
รวมทั้งตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะร่วมแสดงความเห็นเรื่องใด
แล้วก็แอดไทยรัฐเป็นเพื่อนส่งข้อความเข้ามา
ข้อความของคุณผู้ชมนั้นจะปรากฏบนหน้าจอ
ที่สำคัญครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ซึ่งเป็นการแถลงข่าวถึงความชัดเจนนะคะให้มากยิ่งขึ้น
เกี่ยวกับกรณีการครอบครองรถหรูนะคะของสมเด็จช่วงค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะถูกเสนอชื่อค่ะให้เป็นพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ของประเทศไทย
กรณีเรื่องของการครอบครองรถยนต์หรูของสมเด็จช่วง
ระบุชัดเจนว่าได้มาไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ขณะที่บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายรวมทั้งที่วัดปากน้ำพาศรีเจริญวันนี้
ยังคงมีญาติโยมเดินทางไปทำบุญเช่นเดิมกับทุกวันครับ
รถเบนส์ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
มีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรพระราชบัญญัติสรรพสามิตและกฎหมายอาญาการ
แจ้งความเท็จ ในส่วนของการครอบครองจะมีความผิดหรือไม่นั้น ในขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ และต้องรอผลการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุอีกนะครับว่าส่วนคดีการรับเช็คจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ของพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

ก็มีเพียงญาติโยมเดินทางไปไหว้พระทำบุญเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาครับ